สองเดือนกว่าๆด้วย เจ็ดสิบเอ็ด วันที่คุณปอทฤษฎีนะคะได้ต่อสู้กับอาการป่วยไข้เลือดออกขั้นรุนแรงที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
ซึ่งจากการติดตามข่าวมาโดยตลอดเนี่ยก็ได้เห็นทั้งตัวคุณปอเอง ทั้งครอบครัวสหวงศ์แล้วก็ทีมแพทย์นะคะ
ต่อสู้อย่างสุดความสามารถจนมาถึงวาระสุดท้ายค่ะที่ความตายได้มาพรากพระเอกชื่อดังไปจากหัวใจ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาไปย้อนว่า เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างค่ะ
เมื่อเพื่อนดาราพร้อมใจกันแชร์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว
ได้รับการเปิดเผยจากคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ว่าได้รับตัวพระเอกคนดังเข้ามารักษา
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ เก้า พฤศจิกายน
ด้วยภาวะที่คนไข้เก็ดเลือดต่ำมาก

เลือดออกในอวัยวะต่างหลายส่วน

ซึ่งต้องระดมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อและด้านเลือด
เนื่องจากมีอาการไตวายเฉียบพลัน
จากนั้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน
ออกประกาศฉบับที่ แปด และฉบับที่ เก้า
แจ้งว่าพระเอกชื่อดังมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะบ่อยครั้ง

จำเป็นต้องใช้ยากระตุ้นความดันขนาดสูง
และสงสัยมีการติดเชื้อที่ปอดด้านขวา

พบมีเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
จึงต้องผ่าตัดเพื่อระบายเลือดในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายอย่างเร่งด่วน
หลังการผ่าตัดยังมีอาการแทรกซ้อนอื่น

และมีอาการขาดเลือดที่เท้าทั้งสองข้าง
คณะแพทย์ออกประกาศฉบับที่ สิบสี่
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
จากภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อที่เท้าซ้าย
จึงจำเป็นต้องตัดขาเหนือข้อเท้าซ้าย
เพื่อควบคุมการติดเชื้อรุนแรง
หลังจากผ่านข่าวร้ายต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิต

ครอบครัวสหวงรวมทั้งแฟนละคร
ส่งกำลังใจไปให้พระเอกหัวใจแกร่ง

เมื่อครอบครัวและคนใกล้ชิดเผยว่า
ปทฤษฎีเริ่มมีอาการดีขึ้น

รับรู้เมื่อครอบครัวโดยเฉพาะโบแวนด้า

และลูกสาวแก้วตาดวงใจอย่างน้องมะลิ

เพื่อเป็นของขวัญสำหรับวันปีใหม่
แต่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม

ทำให้ไม่สามารถรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจ

ซึ่งหลังผ่าตัดผู้ป่วยมีสัญญาณชีพคงที่

อาการป่วยของปทฤษฎีครั้งสุดท้าย

เผยถึงข่าวเศร้าช็อกหัวใจคนทั้งประเทศ
พระเอกนิสัยดีจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
นับเป็นการต่อสู้ เจ็ดสิบเอ็ด วัน
แฟนละครจะจดจำปทฤษฎี
พระเอกหัวใจแกร่งตราบนานเท่านาน